คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เราเกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ผู้ชายคนนึงคาดว่าน่าจะเมายานะคะแล้วก็เกิดอาการคลั่ง
คิดว่าจะมีคนตามฆ่าตัวเอง
สุดท้ายเนี่ยอาการหลอนของเขาทำให้เขาเผารถของตัวเอง
แล้วก็เอาปืนไปยิงชาวบ้านเสียชีวิตไปหนึ่งคนค่ะ
นี่แหละค่ะสุดท้ายตำรวจรวบตัวได้ในที่สุดคุณผู้ชมค่ะ
สพปทุมรัฐนะคะรวบตัวนายบุญหนักชาวงอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
เผารถตัวเองเอาปืนไทยประดิษฐ์ยิงนางเข็มจักกาสิง
อายุประมาณเจ็ดสิบปีเสียชีวิตค่ะ
แล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือหน้าโรงเรียนบ้านพิลาตำบลขี้เหล็ก
อำเภอปฐุมรัฐเมื่อเช้านี้ค่ะนะคะ
คือก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนายบุญหนักก็หนีไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านตัวเอง
ตำรวจไปปิดล้อมบ้านกดดันอยู่นานนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจค่ะบุกเข้าไปชาร์จตัวนายบุญหนักรวบตัวออกมาได้
ตอนที่สอบสวนเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกยังคุยไม่รู้เรื่องเลยนะ
พูดจาวกไปวนมา ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย
บอกว่านายบุญหนักอาจจะเมายาบ้าเพราะว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาเห็นนายบุญหนักขับรถมาจอดหน้าโรงเรียนแล้วก็มีอาการคุ้มคลั่งนะ
อารวาสประมาณว่าจะมีคนมาไล่ฆ่าเขาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ
ก็จุดไฟเผารถตัวเองจนเสียหายไหม้ไปทั้งคันนะคะ
ปรากฏว่าจังหวะนั้นนะคะนางเข็มจักรซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือนางเข็มจักรเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
เขาจะไปเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างนายบุญหนักเนี่ยโบกรถให้จอด
แล้วก็เข้าไปชกต่อยหลังจากนั้นเอาปืนไทยประดิษฐ์ที่พกมาเนี่ย
ยิงนางเข็มจักรล้มลงเสียชีวิตแล้วก็หนีไป
แล้วก็เนี่ยค่ะสุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มตัวในที่สุดค่ะ
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าแม่ขี่รถมอเตอร์ไซค
จะไปเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างที่ตำบลโพนสูงแต่ก็มาถูกยิงซะก่อนค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปถามนายบุญหนักนะคะนายบุญหนักเนี่ยยอมรับบอก
ยิงผู้ตายเพราะความโกรธแค้นส่วนตัวค่ะเคยมีเรื่องทะเลาะบาดหมางใจกันมานานแล้วค่ะ
ผมแค้นส่วนตัวมั้งครับ ครับ ครับครอบครัว อ๋อแค่ส่วนตัวเหรอ คะกับกับคนตายเหรอคะ อ่าแค่เรื่องอะไรกันนะคะพี่หนัก

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วนายบุญหนักผู้ก่อเหตุเนี่ย
ถ้าไปดูประวัติเนี่ยก็ไม่ใช่ทำครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ
เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วมีการยิงคนเสียชีวิตเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
และข้อหาพกพาอาวุธปืนติดตัวโดยไม่ได้รับใบอนุญาตค่ะ